ก่อนอื่นไปดูเหตุการณ์ระเบิดกันก่อนนะฮะ
เป็นร้านซักอบรีดหยอดเหรียญ

มันเกิดแก๊สรั่วขึ้นมาคุณผู้ชมระเบิดดังสนั่นเลย

เหตุการณ์นี้มีคนบาดเจ็บแปดรายด้วยกันครับ
เมื่อสักประมาณตีสองยี่สิบเอ็ดนาทีที่ผ่านมานะฮะ
ตำรวจนครบานสุทธิสามรับแจ้งเหตุแก๊สระเบิดในซอยอินธรรมรัฐสามสิบหกเขตดินแดง
ก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานและอาสาสมัครกู้ภัยปเต็กตึงนะครับ
ที่เกิดเหตุเป็นตึกแถวสามชั้นปลูกติดกันหลายคู่หาทีเดียว
ก็เปิดเป็นร้านซักอบลีดเป็นซักผ้าหยอดเหรียญเป็นแบบครบวงจรเลยนะครับ
ก็เป็นซักการอบต่างๆ ชื่อร้านสะดวกซักก็มีทั้งเครื่องซักผ้าเครื่องอบแห้งนะฮะแบบสองชั้นเลยนะครับ
จากการตรวจสอบสภาพร้านพังเสียหายทั้งหมดจากแรงระเบิดครับ
บริเวณใกล้กันพบกับเครื่องอบผ้าพบถังแก๊สขนาด สี่สิบแปด กิโลกรัม หก ถัง
มีการต่อวาวใช้งานสี่ถังแล้วก็ยังไม่ได้ต่อใช้งานอีกสองถัง
ซึ่งก็ยังอยู่ในสภาพที่ปกติถังไม่ได้มีการระเบิดออกมาด้วยนะครับ
จากนี้ยังพบว่าร้านขายอะไหล่รถยนต์ร้านอาหารร้านเสริมสวยอยู่ใกล้เคียง
กันติดกับร้านนี้เสียหายไปด้วยผนังก็พังกระจกหน้าต่างกระจกประตูก็แตกไปหมดเลย
รวมทั้งรถยนต์รถจักรยานยนต์จอดอยู่ฝั่งตรงข้ามโดนแรงระเบิดก็เสียหายเช่นเดียวกันนะครับ
จากการตรวจสอบมีผู้บาดเจ็บทั้งหมด แปด ราย มีการนำส่งโรงพยาบาลเปาโลเมโมเรียลสะพานควายนะครับ
โรงพยาบาลประมาธิบดีแล้วก็โรงพยาบาลราชวิถี
จากการสอบถามนายพีรพงศ์ชัยบุรีแล้วก็นายอัธพลกองสุขผู้อยู่ในเหตุการณ์ก็บอกว่า
ก่อนจะเกิดเหตุประมาณตีสองเนี่ยเขาก็นำเสื้อผ้าไปซักที่ร้านไปหยอดเหรียญ
มีโปรโมชั่นด้วยเปิดให้บริการซักผ้าฟรีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยนะครับ
แต่พอเข้าไปพบว่าร้านเนี่ยเครื่องซักผ้ามีผู้ใช้บริการเต็มหมดแล้ว
ตีสองนะแต่คนใช้เต็มหมดทุกเครื่องเลยนะฮะ
ก็รอคิวอยู่ได้กลิ่นคล้ายแก๊สรั่วไหลออกมา
ก็ตัดสินใจชวนเพื่อนไปยืนรอฝั่งตรงข้ามดีกว่าเพื่อความปลอดภัย
ต่อมาเริ่มได้กลิ่นแก๊สแรงขึ้นเรื่อย
ก็เลยพากันไปบอกเจ้าของตึกซึ่งเปิดร้านอาหารอยู่ข้าง
ให้ไปช่วยตามเจ้าของร้านซักผ้าไปดูหน่อย

ก็ไปยืนคุยกันกับร้านอาหารตามสั่ง

จู่เนี่ยร้านสะดวกซักระเบิดขึ้นมาเลยครับ
เสียงดังสนั่นแล้วแรงมากเหมือนแผ่นดินสะเทือนเลย

กระจัดกระจายถูกชาวบ้านที่
ยืนรออยู่นั่งรับประทานอาหารอยู่

รวมไปทั้งลูกค้าที่ไปรอซักผ้าด้วย
บอยู่ที่ร้านอาหารฝั่งตรงข้าม
มันมีผ้าใบบังอยู่ก็เลยปลอดภัย
ทางด้านของนายกวินนิทัศนาจารุกุล
ของร้านซักผ้าบอกว่าเปิดร้านมาแค่สามวันเอง

ซักงานฟรีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ก็เลยมีคนเข้าไปใช้กันแบบเครื่องไม่ว่างเลย

นำไปให้บริการนำเข้าจากจีนครับ

เพื่อทำให้มีอุณหภูมิร้อนในเครื่องอบผ้า

สาเหตุน่าจะมาจากแก๊สรั่วจำนวนมาก

โดยเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานก็จะตรวจสอบ

พร้อมทั้งจะสอบประคำผู้อยู่ในเหตุการณ์ทั้งหมด
ดำเนินการทางกฎหมายต่อไป
เพิ่งเปิดได้สามวันยังไม่ได้เก็บตังค์ให้ซักฟรีอยู่